ไทยนั้นถือว่าเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับและเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ
ซึ่ง ทีมชุดนี้ก็ประกอบไปด้วยพัทยาเทศทอง วัชรพล วงศา สุบิน ทิพมณี และวรวุฒิแสงอัมพาครับ
ไทยก็เอาชนะญี่ปุ่นไปแบบขาดลอยครับ เก้าต่อสี่ ซึ่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญทองที่ สาม ของทัพนักกีฬาไทย
ซึ่งทีมไทยนั้นประกอบไปด้วยนวลจันทร์พลศิลาพรโชคลาภเย็นและเฉลิมพลตันบุตรนะครับ
ก็เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะสหรัฐอาณาจักรไป สามต่อ สอง ครับ
ไปดูกันที่การทำประตูอย่างยอดเยี่ยมกันหน่อยนะครับในการแข่งขันฟุตบอล ห้า คนพิการสายตาระหว่างอิหร่านกับโมร็อกโกครับ
เรียกได้ว่าเป็นความสุดยอดของผู้เล่นอิหร่านเลยครับแล้วก็ทำประตูนี้เป็นประตูปิดท้ายให้กับอิหร่านนะครับ
ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ก็สำหรับผู้เล่นในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่พิการทางสายตานะครับ
แต่ว่าผู้รักษาประตูนั้นจะเป็นผู้เล่นที่มองเห็นแล้วก็สายตานั้นดีครับ
ส่วนสรุปตารางเหรียญคะแนนตารางเหรียญในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันพาราลิมปิกเกม
ตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นจีนครับที่มีห้าสิบเหรียญทองสหรัฐอาณาจักรตามมาเป็นอันดับสองนะครับ
ส่วนไทยนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ มี สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดงครับ